ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนคงลุ้นกันอยู่

ความสำเร็จอยู่ที่นั่นและแล้วก็ง้อสำเร็จดีกันแล้วค่ะ
ข่าวดีที่ว่านี้ก็ถูกเปิดเผยขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
โพสต์คลิปการโชว์สกิลขั้นเทพ
เขาลงทุนสวมมัสคอตเป็นหมีสีชมพู
ทำเอาฝ่ายหญิงเนี่ยน้ำตาไหลเลยร้องไห้ไม่หยุดนะคะ
โดยคุณอุ้มลักษณะเนี่ยโพสต์ข้อความว่า
ในที่สุดก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
อะไรที่เป็นความสุขของน้องพี่ก็ดีใจด้วย

แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไปง้อที่เขาใหญ่มาเป็นชุดหมีเหมือนกันแต่ตอนนั้นไม่ใช่เป็นเพชรจ้าแต่คราวนี้เพชรจ้า
พร้อมกับเล่าถึงแผนการง้อแฟนสาวนะคะ

ท่ามกลางนักร้องประสานเสียงอีก สามสิบ คนจ้า ฉันก็สงสัย

เขามายืนอะไรยืนแบบใส่ชุดดำ
คือเขา ประสานเสียง ยืนรับรับ น้องรับน้อง
เขาประสานเสียงเออมาเป็นทีมชุดใหญ่ชุดโต
ก่อนที่พี่หมีค่ะจะเดินไปเอาดอกไม้เนี่ย

ซึ่งพอกวางค่ะช่วยถอดหัวพี่หมีเท่านั้นแหละ
น้องนิวร้องอะรีบกอดรีบโอเลย

ง้อขอคืนดีเราก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันบ้างนะคะ
แต่ว่าที่แน่เนี่ยทั้งสองกลับมาคืนดีกันแล้ว

เลิกลากันไปนับนิ้วได้ประมาณสิบเอ็ดวันนะคะ
แล้วก็กลับมาเลิฟเหมือนเดิม
หลังจากนั้นค่ะช่วงกลางดึกราวเที่ยงคืน

ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ขอบคุณแฟนผมที่ให้โอกาสขอบคุณพ่อแม่
คุณอุ้มน้องเนียนขอบคุณน้องทีมงานของพี่ทุกคน
คลิปแบบชัดเต็มเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ
ปลื้มมากส่วนข้อความใต้ภาพอีกทีนะคะ

รักผู้หญิงคนเดียวทั้งชีวิตน่าจะเท่กว่ามีผู้หญิงหลายคน

เสื้อสิ้นลายถอดแล้วเขี้ยวถอดแล้วเล็บ